ที่จังหวัดกรสินครับมีการอนุรักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้านที่สามารถเห็นได้ปีละหนึ่งครั้ง
เขาเป็นงานเทศกาลกระถิ่นหลังออกพรรษากับพิธีบังพลุเสียงโบราณครับ
โห ระเบิดเลย โอ้นึกว่ามีใครยิงขีปนาวุธเข้ามา
ไม่ได้เป็นการทำดินปืนยุคสมัยบางละจันทร์ใช่ไหม

ต่างคนต่างคิดไปต่างนานาครับ
แต่นี่คือประเพณีโบราณที่ไม่ได้เห็นกันง่าย
สมัยนี้แล้วนะปีหนึ่งเขาจะทำเพียงหนึ่งครั้งในช่วงกระถิ่นหลังออกพรรษา
อย่างที่เห็นเนี่ยเขาจัดขึ้นที่จังหวัดกาลสินนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าในแต่ละจังหวัดของทางภาคอีสานเขาเนี่ย
เขาจะจัดงานลักษณะแบบนี้แตกต่างกันออกไป

งานนี้เขาจัดขึ้นในงานบุญกระถิ่นสามัคคีของหมู่บ้าน
แล้วบังพลุเสียงโบราณแบบนี้เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว

เพื่อเป็นการบอกข่าวไปยังพี่น้องประชาชนทั่วไปและตำบลข้างเคียงให้ได้รับทราบ
ก็แต่ก่อนเขาไม่ได้มีโทรศัพท์ไม่ได้มีไลน์
จะติดต่อสื่อสารกันยังไงล่ะ

จะได้ดังแล้วก็กระจอนกระจายไปทั่ว
เหมือนเป็นสัญญาณที่ทุกคนจะทราบดี

เขาบอกว่าทำมาจากไม้ไผ่เอามาเหลาแล้วถักต่อเป็นเส้นเชือกยาวประมาณสักร้อยเมตร

แล้วมาพันพันพันรอบแบบนี้กระบอกไม้ไผ่นะ

หลายรอบโดยใช้กาวที่มาทำเนี่ย

ถูกต้องโอ้โหจิ้มกับปลาร้าบองอร่อยดีจังเลย
นั้นนะครับเขาจะใส่ดินปืนลงไปมันจะได้ระเบิดตุ้มได้ไง
ใส่ลงไปในบั้งลุงไม้ไผ่นะฮะ
แล้วติดชนวนมันด้วยจะได้จุดได้ไงเล่า
แล้วเขาจุดเนี่ยนะเขาบอกว่ามันจะดังไกลนับสิบกิโลเมตรเลยนะ
พร้อมแล้วเตรียมพร้อมแล้ววางให้แน่นให้แน่นแล้วต้องวางจุดให้มันถูกต้องด้วยนะค่ะ
แล้วเมื่อถึงเวลาครับคุณผู้ชมครับได้เวลาแล้วที่เราจะจุด
จุดปั๊บเสียงมันระเบิดยังไงลองฟังอีกสักทีบอม
โอ้โหควันขโมงโฉงเฉง
ข้างเคียงตำบลข้างเคียงได้รู้ว่านี่เขามีประเพณีแบบนี้กำลังจะจัด
ขึ้นแล้วนะยัง ไงต้องขอขอบคุณภาพนี้จาก TikTok ที่ใช้ชื่อว่าพลสองทีครับ ค่ะ โอ้โหอะก็เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านเขาด้วยแต่ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันเนาะ การทำพลุทำบั้งไฟแบบโบราณอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบว่าผิดพลาดมันจะระเบิดได้เพราะฉะนั้นเวลาจุดให้อยู่ไกลๆแบบเนี้ย ถูกต้องค่ะ อืมต้องใช้คนที่ชำนาญ